แต่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายค่ะ

หลายคนบอกหัวหมุนมากเลยกับการที่ลูก

คือแม่ก็มือนึงก็ฟังสิลู

คุณพ่อคุณแม่บอกว่าลำบากมากจริงนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ลำบากแล้วนะ

จังหวัดด้วยกันกรุงเทพนนทบุรี
มุทรปราการนครปฐม

นักเรียนเรียนได้ไม่เกินยี่สิบห้าคน

อ้าวแล้วเรียนกันยังไงเลยทีนี้
เรียนพร้อมกันสลับกันเรียนไงคะ

เด็กจะได้ไม่เหงาด้วยจะได้ไปเจอเพื่อนนะคะ